คุณผู้ชมใช้พัดลมที่บ้านยี่ห้อนี้หรือเปล่าครับ
คุณผู้ชมอาจจะกำลังได้สร้างบุญใหญ่ร่วมกับเจ้าของกิจการเขา
วันนี้มีเรื่องราวดีครับคุณผู้ชมครับเพจโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
โดยคุณจุนคุณสุนทรีวรรณวิทย์และครอบครัว
บริจาคเงิน เก้าร้อย ล้านบาทครับ เก้าร้อย ล้านบาทครับคุณผู้ชมฮะ
โดยมีผู้แทนจากโรงพยาบาลรามาธิบดีร่วมรับมอบ
เป็นการสมทบทุนปรับปรุงอาคารโรงเรียนพยาบาล หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
โครงการศูนย์การแพทย์รามาธิบดีศรีอยุธยาสามร้อยล้านบาท
และโครงการอาคารโรงพยาบาล สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท
คุณผู้ชมครับการบริจาคครั้งนี้มีคนเข้าไปชื่นชม
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญให้กับคุณจุนหรือกงจุน

เนื่องจากเป็นผู้ต่อชีวิตในการทำธุรกิจ
แล้วก็สร้างสรรค์แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้า
โดยเฉพาะพัดลมฮาตาริจนประสบความสำเร็จนะครับ
เผื่อแผ่แก่คนที่มีโอกาสน้อยกว่าด้วย
ไม่เพียงเท่านี้ครับทีมข่าวตรวจสอบย้อนหลังไป
ไปเจอครับว่าบริษัทฮาตารินี่แหละ
ได้บริจาคสมทบทุนเพื่อสนับสนุนงานด้านการแพทย์มาอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะโรงพยาบาลในพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยเช่นกัน
สำหรับกงจุนหรือว่าคุณคุณจุนวรรณวิทย์เนี่ยปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบห้า ปีแล้วนะครับ ท่านนี้ฮะ
โอ้โหแม้ว่าท่านจะจบการศึกษาเพียงประถมสองแต่เรียนรู้ด้วยตัวเอง
เริ่มงานเป็นอะไรเป็นคนขับรถรับจ้างครับทำโรงกลึงมาทำแม่พิมพ์มา
จนถึงอายุ ห้าสิบสอง ผลิตพัดลมฮาตาริ ครองตลาดในไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
บริษัทฮาตารินี่จดทะเบียนเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ
ปัจจุบันทำธุรกิจมายาวนานกว่า สามสิบ ปี ผลประกอบการย้อนหลัง สาม ปี ได้รับกำไรทุกปี
คุณดี้โพสต์แบบติดตลกติดตลกแต่ชื่นชมฮาตาลิบอกว่า
ต่อไปนี้จะไม่ใช้เท้าเปิดปิดพัดลมอีกต่อไปแล้วนะฮะ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหทำบุญใหญ่กันครับ
โอ้โหวันนี้ก็มีแต่คนอนุโมทนานะคะกับบุญในครั้งนี้ค่ะ